กรณีที่สองคนร้ายเขาขี่บิ๊กไบท์
แล้วก็มาประกบเพื่อกระชากระเป๋าหญิงวัยกลางคน
ทีนี้เนี่ยคือผู้หญิงวัยกลางคน

แล้วก็กระชากกระเป๋าไปจนทำให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ

นี่ค่ะจุดตรงนี้คือถนนพะหนโยธิน
คลิปนี้เนี่ยถูกบันทึกได้โดยกล้องหน้ารถคันที่ขับตามมาด้านหลัง
ก็แชร์ข้อมูลรถที่ก่อเหตุ

นางวิไลกองทองอายุห้าสิบสี่ปีก็เล่าให้ฟัง

กับสามีก็กำลังเดินทางกลับบ้าน
แถวพระรามสามคือไปเยี่ยมญาติมาที่คลองสามธัญบุรี

ก็นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของสามีตามปกติเลย
แล้วกระเป๋าเนี่ยก็เอาวางไว้หลังสามีหน้าเธอ

ทีนี้พอสามีขี่รถไปจนถึงหน้าหมู่บ้านการ์เดนโฮมเนี่ยจู่
เอ๊ะทำไมรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันนี้ขี่มาประกบข้างขวา

จนรถของสามีมอเตอร์ไซค์สามีเนี่ยนะ
ล้มคว่ำถลายไปกับพื้นถนน

โชคดีนะที่รถด้านหลังที่เขาขับตามมาเขาเบรกทัน

เพราะว่าคุณวิไลบอกว่าถ้าเกิดไม่ทันเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่กับสามีจะเป็นสภาพไหนนะคะ

เขาบอกว่ามันเบิ้ลเครื่องอะสามครั้ง

แต่ว่าเอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้าอย่างนี้

มันก็กระชากไปสายกระเป๋าเนี่ยค่ะยังอยู่
ไอ้ที่มันหลุดมา ค่ะ

ตัวกระเป๋าอะเอาไปด้วยมันก็มีของอยู่ในนั้นน่ะมีมีสร้อยคอห้าสิบตังค์แล้วก็พระ
เลี่ยมทองของหลวงปู่ทวดตั้งไว้ตรงกลางเนี่ยค่ะ สะพายสะพายเบี่ยงแต่ว่าเอากระเป๋ามาไว้ตรงกลาง

น่าจะมองแล้วน่าจะดูเราแล้ว

เนี่ยค่ะก็นางวิไลก็บอกอีกด้วยนะคะบอกก่อนเกิดเหตุ
ตอนเช้านะตัวคุณวิไลเองกับสามียังไปทำบุญที่วัดอยู่เลย
ไม่คิดนะคะว่าหลังจากทำบุญแล้ว
ในวันนั้นสามีแล้วตัวเธอต้องมาเจออะไรแบบนี้
เคยฟังแต่ข่าวเคยดูแต่ข่าว
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจู่จะมาเกิดกับตัวเองนะคะ
จากการตรวจสอบของทีมข่าวเนี่ยก็พบว่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันคล้ายกับคดีกระชากระเป๋าที่อายุทยา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เพราะว่าอะไรคนร้ายเนี่ยลักษณะการแต่งตัวเนี่ยเหมือนกันเลยนะ
คือใส่หมวกกันน็อกสีขาวเต็มใบ
แล้วไอ้รถคันที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นบิ๊กไบท์สีขาวแดงเหมือนกันเลย
พื้นที่ก็อยู่ไม่ได้ห่างไม่ได้ไกลกันมากอะค่ะ
เรื่องนี้เราก็เลยต้องไปสอบถามตำรวจแหละ
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองก็ชี้แจงนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการแกะรอยภาพ
กล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุสรุปเป็นใคร
และจะเกี่ยวข้องกับอีกคดีที่อายุทยาไหม
นี่ไงเห็นไหมรถเนี่ยสีเดียวกันเป๊ะยี่ห้อเดียวกันเลย
ใช่ แล้วทีนี้ก็เลยต้องมีการสั่งให้ชุดสืบ
ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสคนร้าย
ก็คาดว่าน่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ไม่ยากนัก

ขอเวลาให้ตำรวจได้ทำงานอีกสักระยะหนึ่งนะคะ